ค่ะก็ต้องขออนุญาตเริ่มที่ข่าวเศร้านะคะ
จัดพิธีตามหลักศาสนาคริสต์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
สำหรับร่างอันไร้วิญญาณของคุณพ่อโสพล พัชรวีรพงศ์ค่ะคุณผู้ชม
คุณพ่อของนักแสดงสาวแตงโมนิดานะคะ
ที่เสียชีวิตไปอย่างสงบด้วยโรคมะเร็งต่อมลูกหมาก
เมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายนที่ผ่านมา
โดยเมื่อช่วงบ่ายวันนี้ค่ะคุณแตงโมนั้นก็ยังคงอยู่ในอารมณ์โศกเศร้า
พร้อมด้วยญาติพี่น้องคนสนิทค่ะ

อาทิตคุณเอสุภาชัยคุณตู่นพลคุณนุษย์ปรียานุษย์
เอมมี่กลิ่นประทุมแล้วก็ซีศรีวัฒน์ค่ะ
ที่ได้มาร่วมพิธีไว้อาลัยและชาปนกิจ
ที่คริสตจักรเมโทดิสค่ะ
อำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานี
โดยสาวแตงโมนะคะได้อ่านประวัติและกล่าวไว้อะไรคุณพ่อ

พร้อมกล่าวถึงคุณงามความดีของคุณพ่อ
ว่าที่ผ่านมานั้นคุณพ่อทำหน้าที่พ่อเลี้ยงเดี่ยวได้อย่างสมบูรณ์แบบ
ซึ่งที่ผ่านมาค่ะเธอและพ่อผูกพันกันมาก

คุณแตงโมค่ะยังเปิดเผยอีกด้วยนะคะว่าคุณพ่อรักษาโรคมะเร็งต่อมลูกหมากเนี่ยมานานหลายปีเหลือเกิน
และก่อนจะเสียชีวิตค่ะพบการติดเชื้อในกระแสเลือดปอดและกระเพาะปัสสาวะค่ะ
บันเทิงไทยรัฐนั้นต้องขอแสดงความเสียใจกับนักแสดงสาวอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ตลอดเวลาที่ผ่านมาค่ะเราก็จะเห็นคุณแตงโมนะคะจับมือคุณพ่อสู้กับโรคมะเร็งอยู่ตลอดนะคะ
ยังไงบันเทิงไทยรัฐเป็นกำลังใจให้นะคะ